คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สองหนุ่มใหญ่พ่วงดีกรีไฮโซ

กึ้งเฉลิมชัยและสงกรานเตชะนรงค์นะคะคุณผู้ชม
จากทั้งคู่จะโคจรมาร่วมงานกันในโปรเจกต์ใหญ่
แต่ว่าทั้งสองคนนี้มีความบังเอิญเหมือนกันอีกหนึ่งอย่าง
คือตกเป็นข่าวว่าไปจีบสาวแมทพิรณี
ซึ่งสาวแมท อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็มันเป็นส่วนส่วนร่วม คนนี้คือตัวจริงคนกลางเนี้ยเหรอ คนนี้คนนี้

ใช่ตอนนี้แมทโสดแล้วหลายคนก็พุ่งเป้าไปว่า
สองคนนี้กำลังตามจีบสาวแมทอยู่หรือเปล่า
จริงหรือเปล่าเคลียร์พร้อมกันเลยค่ะ

เอาเหรอคะ คนนี้ละสิ

ตกใจไหมคะเป็นข่าวกับน้องแมทเนี่ยค่ะ

ก็คือได้ได้เคยเจอกันบ้างไหมคะหรือว่า ไม่เคยเลย ไม่เคยครับ ครับ

เฟอร์บี้อยู่ในแก๊งเฟอร์บี้และเป็นหวานใจคนสนิทของภู
ผาและเป็นภูผานี่ก็เป็นน้องชาย
ฟีดแบ็คหลังไปออกรายการไทยรัฐทอล์กเปิดอกเรื่องหย่าร้างกับแอฟทักษอร
ไม่กล้าเจอกันจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม
มีกระแสข่าวมาแบบนี้รวมไปถึงการใช้ชีวิตหนุ่มโสด
โดยมีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องปีใหม่อยู่เคียงข้าง
จะเป็นยังไงสงกรานตอบหมดทุกประเด็นจ้า
เจอครับเจอได้เลยครับเราไม่ได้ โกรธเกลียดอะไร
เขาก็ไม่เคยทำอะไรให้ผมต้องโกรธเกลียดถูกไหมครับแล้ว
เจอได้คุยได้ไม่มีปัญหาแล้วฮะใช่ฮะ Feedback หลังจากที่ออกไทยรัฐทอล์กไปแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้ อ่า

ก็พูดบ้างครับใช่ฮะก็ดีฮะ

คืออยู่ข้างบนคืออยู่ที่สตูดิโอไทยรัฐของเราที่เดียวกัน

แต่อยู่คนละชั้นกันก็เท่านั้นเองนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเขามีโอกาสได้เจอกันหรือไม่
แต่คุณสงกรานยืนยันว่าก็มีโอกาสได้คุยกันบ้าง
ก็เขาไม่ได้โกรธเกลียดกัน ก็บอกแบบนี้นะว่าคุยกันบ้าง
แต่คุยเฉพาะเรื่องลูกก็คือเรื่องน้องปีใหม่เท่านั้นนะคะ
ก็ในฐานะพ่อกับแม่นั่นแหละ ถูกต้อง